ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพชรสำเร็จอบตหนองย่างทอยนะครับ
ดีจนน้าทรงทนไม่ไหวก็เลยต้องมอบตังค์สองหมื่นบาทครับเพื่อไปทุนการศึกษาให้กับเพชรสำเร็จนะครับ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอย่างแท้จริงก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัฐของอาจารย์สุรัตน์นะครับลูกพี่ผมด้วยครับคนนี้ครับ
เอ้า ขอบคุณน้าทรงด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็มอบรางวัลเป็นขวัญกำลังใจให้กับเพชรสำเร็จนะครับ
ติดตามต่อบนเวทีครับ
ดีใจด้วยนะครับสำหรับเพชรสำเร็จอบตหนองย่างทอยนะครับ

เอาคนใหม่ นี่ประกบต่อยกับเพชรนิยมนะ โอ้โห
ลงเชอรี่เรียบร้อยหมด อ่านี่นี่นี่คือ ไปหมดเลย
จอมน็อกตัวใหม่ติดตามผลงานกันต่อไปว่าเพชรสำเร็จจะเจอกับใครนะครับ

สี่สิบห้า ครั้งแพ้ ห้า ครั้งครับ
กราฟิกที่ขึ้นมาจากด้านหน้าจอครับ

มาจากสงขาใต้ครับขณะที่ฝ่ายน้ำเงินนี่มาจากบุรีรำครับ

ส่วนคู่สองไม่น็อกแต่เลือดท่วมหน้าเลย

ถือว่าเป็นจอมบั่นขาคนล่าสุดเลยนะ

กลัวโดนเตะ

อาจารย์ชลธีอุสมานีครับ

ในสายศึกของวันทรงชัยเลยครับเดี๋ยวดูครับ
ใครชนะทำฟอร์มสวยนี่ได้รับการเจรนายขึ้นเป็นยอดมวยแน่นอนนะครับ
วัดกันแล้วครับระหว่างพันฤทธิ์กับซุปเปอร์ครับ
สงขลากับบุรีรัมย์นะครับ
แฟนมวยชาวใต้ก็เชียร์ที่มุมแดงเลยครับ

ชัยชนะติดตามบนเวที

น้ำเงินซุปเปอร์สิทธิ์จากกันท่านผู้ชมครับ
เทพธรรมะบอกว่ามีมวยดีๆสองวันนะพี่ป่า

ผู้ชนะนี่จะกลับมาสู่จอตู้ไทยรัฐอีกครั้งหนึ่งดูฟรีด้วย

ด้วย ใช่ มันยิ่งใหญ่เลยสองรายการ

สจเล็กเมืองนนท์กับขุนพล

วันที่สามนี่คู่ค้ำก็คือยอดธงชัย
สจเล็กเมืองนนท์กับสอนทอง

ลูกนิมิตสิงคลองสี่กับยอดยอดมงคล

วันเล็กกับณพฤกษ์ด้วยนะครับ
และมีแรมบ้องกับเพชรนภาฟ้าบุญมี

ชมฟรีสองรายการเลยนะครับคุณผู้ชม

เอาละครับเกมของมวย

สิทธิ์กำนันจีรวัตร
น้ำเงินซุปเปอร์สิทธิ์จากกันหนึ่งร้อยหกปอนด์
ซ้ายกับขวาอีกคู่หนึ่งครับน่าจะเป็นคู่ที่สนุกอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม

คู่นี้ออกอาวุธแบบนี้คมๆแน่นๆเดี๋ยวก็น็อกจนได้สงขลาบุรีรัมย์
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชนทีอุสมานีให้คะแนน
มีอาวุธสุขมีพันธุ์ตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์แล้วก็

พันลิตร เป็นซ้ายที่เตะได้เนียนตาอีกคู่นึงครับ

โอ้นั่นดังมากในยุคนั้นนี่พันฤทธิ์ลูกศรีราช

แต่รายนี้พันลิตร สิทธิ์กำนันจิรวัตร อาจจะไข้ไข้ใหม่มา
น่าจะอยู่ในเครือข่ายของอาจารย์สุรัตน์สิงห์หล่อมั้ง
แล้วเตะเบิ้ลสองแข้งนี่คู่ต่อสู้บังไม่ติดนะครับ
นะต้องติดตามนะซ้ายกล้องธรณีสอบุญเยี่ยม นี่ แต่ละวันทรงชัยซ้ายเยอะด้วย
แล้วต้องติดตามการสร้างของโปรโมเตอร์ทรงชัยต่อไป

นี่ขุนศอกคนใหม่อันตรายจับตาดูกันแล้วกันติดตามกันแล้วกัน

นี่ครับเจอซ้ายคืนเหมือนกัน

ยังยาวยังอีกไกลครับนี่เป็นต้นเกม
รมดาของมวยใต้ครับเวลาออกแข้งนี่ออกสวยงามเลย
รูปร่างนี้ไม่ค่อยเสียเปรียบนักมวยจากภาคอื่นแล้วครับแดง
ไม่ใช่แดงนะครับหมายถึงนักมวยจากปากใต้ทั่วไป

เหลี่ยมแข้งซ้ายแลกขวาด้วย

เข้มข้น มวยไทยนี่
เตะหลุดไม่ได้ครับถ้าเตะหลุดนี่โดนสวนหมดยกที่หนึ่ง
ครับมวยคู่ที่ห้าเราก็ผ่านมาแล้วครับยกแรก
โอ้โหทางด้านฝ่ายแดงพันลิตรนี่หัวแข้งซ้ายครับ

ทางด้านฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์นี่โดนไปสะดุ้งเลยครับ
แฟนมวยศึกยอดมวยไทยรัฐนี่พลาดไม่ได้
เสาร์หน้ามวยต่างศึกต่างสายครับมวยเงินแสนมาชนกันครับ
ใครกับใคร ระหว่างทักษิณเล็กเกียรติวัฒน์
พบกับเพชรพนมรุ้งครับมรัตนบัณฑิต
แล้วก็มีการชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์เวทนะครับ
ระหว่างราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชพบกับทายาทแถมบางไทรครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฝ้าถาง

ผลที่ผ่านมาครับยอดภูหลวง
พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นแพ้คะแนน

ผู้นำรายการลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้า
ชนะคะแนนชนะเพชรนำแสงก่อสร้าง
มันต้องลุ้นลูกเสียดสีแล้วครับคุณผู้ชม
ถ้ามาลุ้นแข้งซ้ายแล้วก็ลุ้นฝ่ายแดง
แต่ถ้าโดนขวาบ้างจะยุบหรือเปล่า
นี่ครับซ้ายเตะพยายามโต้คืนครับ
แดงนี่มันออกซ้ายธรรมชาติเลยนะพี่บ่านะ
อยู่ในเครือข่ายของอาจารย์โสรัสเสียง
เห็นมีไอ้เจ้าเพชรสำเร็จไปเชียร์อยู่ที่มุมนี่ ใช่ น่าจะซ้อมอยู่ด้วยกันนะ มันออกแน่นจริงๆเลยตีนซ้าย นะ ขยับเดินเน้นที่แข้งซ้าย
ชกไปชกมาน้ำเงินเตี้ยกว่านิดนึงแล้วเวลาตั้งมวยนี่เห็นเลยแดงสูงยาวกว่า
ก็บอกแล้วว่าเสียดสีแล้วจะเป็นยังไงครับ
การยืนระยะความมั่นคงจะดีหรือเปล่า
ออกมาอาวุธแต่ละทีในแฟนมวยเฮกันลั่นสนามเลยนะครับ

ขยับเปิดเกมตลอดเหมือนกันนะครับแดง

จะมั่นคงหรือเปล่าการยืนระยะแข้งซ้ายจะเตะได้ตลอดหรือไม่นะครับ

จับเค้นเน้นมาสวยเลย
สุรัตน์เสียงหล่อนี่แม่เชื่อขนมกินได้

ตีตีหน้าเข้ามามีสะดุ้งเลยล่ะ

ออกแข้งซ้ายเพลินครับโดนก็ดีดตีนหน้าตีนซ้ายเข้ามา
อย่างนี้เป็นเกมที่น่าจะสนุกแล้วครับคุณผู้ชม
เริ่มที่จะตั้งหลักแล้วโต้จังหวะสองได้ครับ
พันลิตรนี่ออกลำบากแล้วตีนซ้าย

เออนี่ไง นี่ไง

ถ้าเจอแบบนี้บ่อยอาจมีสิทธิ์หมดฤทธิ์นะจากพันลิตรน่ะ
ซุปเปอร์ก็ไม่ได้หนีเยอะนะ เออ

มียันห้าแถวอีกต่างหากน้ำเงิน ห้ายกแน่โอ้โห

เริ่มเจ็บเหมือนกันนะ

ยังไม่โต้โต้ไม่โต้ยังไม่โต้

ครับ มวยคู่ที่ห้าเราครับผ่านมาแล้วครับสองยก

โอ้โหดูดิหวดแข้งขวาหนักเลย
ฝ่ายแดงนี่พันลิตรนี่โดนไปกระเด็นกระดอนเลย
นี่พันฤทธิ์ก็โต้ซ้ายคืนนี่โดนขวาโดนซ้ายคืนเหมือนกันครับลำตัว
ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับอ้าวตามต่อบนเวทีครับ
ยกที่สามสถานการณ์เนี่ยเริ่มที่จะเร้าใจขึ้นนิดๆนะครับ
ยกแรกนี่แดงออกเอาออกเอาตีนซ้ายนะครับพันลิตร
ยกที่สองมาเจอซุปเปอร์นี่โต้ตีนซ้ายได้แม่นด้วยนะครับ
เอาละครับอย่างนี้ ถึงแม้จะเป็น ออกน่ารักมาก

เบียดเลยอะ แล้วชมตู้ไทยรัฐด้วยวิกแตกเลยตู้แตกเลยแล้วครับ
วันนี้ ลุ้นในแล้วลุ้นในพลิกเหลี่ยม เปิดเกมเดินแล้วครับ
พันลิตร งัดศอก

ระยะให้ดีนะครับซุปเปอร์
อ้าวอ้าวมีเป๋เลยพี่ป่าชุดนี้

โอ้โหซ้ายเตะมาโต้ตลอดมันโต้ตลอด
ต้องดูที่ซ้ายของพันลิตรด้วยนะครับว่าทำงานตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
ถ้าซ้ายแผ่วเมื่อไหร่นี่ยุ่งเลยนะ
นี่ทีมงานอาจารย์สุรัตน์สั่งเดินแล้วตอนนี้

ถ้าเองมารอเองมานิ่งมาเฉยเองมีสิทธิ์หมดฤทธิ์
ซุปเปอร์มีหมัดขวาน่ากลัวแล้วพี่ป่า อ่า
ซ้ายถ้าออกได้แบบนี้น้ำเงินเหนื่อยเหมือนกัน

แลกแข้ง เปรี้ยงครับหมัดขวา มาโดนดักแทง
เน้นเดินแล้ว ต่อย ท้อง ต่อยท้อง เน้นหมัด เน้น หมัดเยอะ

ยังไงโดนแล้วอยู่ได้หรือเปล่า

น้ำเงินนี่ไม่สนเชิงแล้วไงชนในแล้วไงตอนนี้ไง
ชนในแล้วเอาลูกหนักเข้าว่าเลยพี่ป่า
เจอยัดไส้อย่างนี้เอาไม่มางัดศอกงัดศอกงัดศอก

เอาละเอาละใช้หัวใจหัวใจเข้าว่าแล้วครับ
หัวใจเตะได้เตะไปเตะได้เตะได้เตะไป
ทีเอ็นถ้าไม่ว่าทีค่าเอ็กซ์จะยุบเจอหมัด
ซ้ายยังเตะซ้ายยังเตะเจอศอกวงในค้ำค้ำยันแล้วงัดศอกไปเรื่อยครับ

ซ้ายของแดงนี่ยังออกได้นะครับถ้าเตะระดับหัวเข่าเมื่อไหร่
แสดงว่าหมดแรงนี่โดนน้ำเงินเลยนะครับ
พันลิตรถ้าเตะเตะยังชายโครงได้นี่เตะได้เตะไป

เรียกว่ามีเสียวตลอดมีเสียวทุกวินาทีแล้วครับคุณผู้ชม
ถอดใจหรือเปล่า
หมดยกหมดยก เข้มข้นเลยครับหมดยก ครับมวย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
ดีใช้ได้เลย แดงจะแกว่งหรือเปล่า ฝ่ายแดงว่ายังไง
ถอดหรือไม่ครับ แต่ว่าเน้นในเลยอาจารย์สุรัตน์สั่งเดินปั้มในเกาะตีเลย
ตอนนี้มันเดินแล้วไอ้เจ้าพันลิตร
วงในปรับเค้นเน้นแล้วแทงขวา
นี่เป็นยกที่สี่แล้วนะครับอ้าวถีบทำลายจังหวะ
ฟันด้วยศอกเน้นที่ศอกแล้วครับซุปเปอร์
มีหันมองพี่เลี้ยงนิดนึง หันมองพี่
ซุปเปอร์ สวยงามตีไปเรื่อย

ในช่วงวินาทีสำคัญแล้วครับคุณผู้ชม
แดงยังเดินต่อเนื่องเลยนะครับพันลิตร

อย่าหลวมนะอย่าหลวมอย่าหลวม

ขยับขยับจะออกแข้งซ้ายต่อครับพันลิตร
โอ้โห ซ้ายเนียนตาดีเหลือเกินนะ

แม่มันโดนศอกแล้วมันหมุนไปหมุนมาเหมือนกัน
นี่ไงอ้อนแอ้นไปหน่อยนะแดงนะ
แต่น้ำเงินนี่โอ้ หัวจิตหัวใจใช้ได้เลยนะพี่ป่าซุปเปอร์
อาวุธดีกว่าโดนแล้วมันมีอาการนะ
ทีนี้อยู่ที่ทางด้านซุปเปอร์แล้วครับว่ายังไงจะปฏิปต่อได้หรือเปล่า

ถ้าเดินต่อเนื่องแบบนี้แดงเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย เดินเดินเดิน
เดินทำไม่ได้วงในพยายามโต้คืน
ดูแล้วหวาดเสียวเลยครับคู่นี้
มันเริ่มยืนระยะอยู่ได้นะเริ่มยืนระยะอยู่ได้
วงใน อยู่ยั้งยืนยงหรือเปล่า

แดงถ้าแดงไม่เดินน้ำเงินช้า

ยกห้านะ นี่ยกสี่

รับเยอะรับเยอะพี่ป่า จุกเลยอะโดนเข่า ซุปเปอร์

ซุปเปอร์นี่โดนเข้าไปนี่ทำท่าออกอาการเลยครับโอ้โห เต็มเต็มพุงเลยครับ
ซุปเปอร์นี่น้ำมันหมดถังแล้วตอนนี้
ครับแฟนมวยนี่พลาดไม่ได้ครับสัปดาห์หน้าวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่
พบกับคู่เอกนำรายการครับทักษิณเล็กเกียรติวัฒน์พบกับเพชรพรบำรุง มรัตนบัณฑิตครับ
มีการชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์เวทระหว่างราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชพบกับทายาทเอก แทมบางไทรครับ อ่า
คู่ทักษิณเล็กเพชรพนมรุ้งนี่ล่ามเนินเก็บได้กี่บาท
ต้องเป็นล้านนะคู่นี้นะครับอย่างน้อยก็ไปเก็บต้องไม่ต่ำ
ค่าดูนี่ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ เอา
แต่ถ้าอยากดูฟรีก็ติดตามเลยครับทางศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เจอกันเสาร์หน้าบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นแต่ช่วงนี้ติดตามบนเวที
ให้เวลาน้ำเงินอีกสามนาทียกสุดท้ายแล้ว
ซุปเปอร์สิทธิ์จากกันนะครับน้ำเงินส่วนแดงพันลิตร
ได้แรงหัวน้ำมาแดงอย่าพลาดนะครับถ้าพลาด
นี่หล่นเลยนะนี่ไง นี่ไง มีไหม ศอกศอกเฮงๆมีไหมหมัดเฮงๆมีหรือเปล่า มันทำท่า

บ้าแล้วบูบ้ากล้าชนอย่างเดียวแล้วฟันศอกอย่างเดียวแล้วครับ
อย่าไปล้มสองทีสามตีติดนะยุ่งนะยุ่งนะยุ่งนะ อัดฉีดมีป่ะ แม่

ลุยแล้วลุยแล้วตอนนี้ไม่สนแล้วชนอย่างเดียวแล้วครับซุปเปอร์
นาทีแรกส่วนมากจะเป็นแบบนี้แหละครับอันตรายมาก
หลบนี่หลบให้ตลอดนะครับแดง
เป็นมวยที่มีความพยายามสูงมากนะแต่ยังไม่เข้าเป้านะยังไม่เข้าจุด
เดินตลอดสงขาวหมัดขวา พยายามสวน
ซ้ายลูกเจอขวาเจอขวาเจอขวาอ๋อเป๋เป๋เป๋มีเอียง
มีเอียงมีเป๋มีเป๋มีเอียงเหมือนกันนะ

กันพอสมควรนะ มีเสียวนะว่าอย่างนั้นเถอะ เออ เอาแดงมองพี่เลี้ยงหน่อยเอาไงดีซ้ายอย่าหลุดนะถ้าหลุดโดนอีก
ที่นะ ต้องต้องลุ้นต่อสงครามไม่เลิกต้องพยายามต่อท้อไม่ได้

ระบบการป้องกันตัวนี่ยังไม่ดีเท่าไหร่นะพันลิตร
มามามามาเป็นชุดเหมือนกันมีศอกสลับไปเรื่อย

ถ้ามีแทงแหลมมีนาทีสองทีนี้ได้ลุ้นแล้วหนึ่งนาทีสุดท้าย
อ้าว ยังต้องว่าต่อว่าต่อหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีที่เหลือ
รูดมารูดมารูดมาขวาตี
จะมีปฏิหารเกิดขึ้นหรือเปล่าคุณผู้ชมอีกหนึ่งนาที
รอความต่อเนื่องอย่างเดียวเลยน้ำเงินตอนนี้
รอความต่อเนื่องหันหลังโดนตุ๋ยไปที
พี่เลี้ยงสั่งต่อยอย่างเดียวครับ

น้ำหนักทำท่าจะเบา เบา

หน้าซ้ายเตะตอนนี้เนียนตาเลย

สยบเสียงเฮซะหน่อย

พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นแพ้คะแนนหยกขาวธนกรยิม
สบุญเยี่ยมยกสองลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้า
ชนะคะแนนชนะเพชรลำแสงก่อสร้าง

หมดยกหมดยก สุดท้าย หมดยกสุดท้าย

ก็มวยอย่างนี้เนี่ยก็ต่อยออกมา
ในเวทีเลยเสียวไปเสียวมาเลย
กรรมการรวมคะแนนแล้วฝ่ายแดงครับ

พันลิตรสิทธิ์กำนันเกียรวัตรครับ

กันใจหายใจคว่ำแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ครับคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดในวันนี้นะครับ
ในช่วงที่เหลือนี่ย้ำกันนิดนึงว่า
มีรายการมวยนัดยิ่งใหญ่ที่จะต้องแจ้งกับบรรดาพี่น้องแฟนหมัดมวยได้รับทราบ
ท่านที่เป็นแฟนของวันทรงชัยนะว่า
วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ราชดำเนินนะ อ่า
วันทรงชัยแม่คุณอนุมัติเห็นคู่มวยแล้วเป็นไงโอ้โหสุดยอด ครับ

แสงมณีนี่เจอกับก้องศักดิ์
เดี๋ยวเราพักกันเดี๋ยวมาคุยกัน ต่อในช่วงสุดท้ายอ้าว